ดูเรื่องนี้กันหน่อยในเมื่อเทศกาลกินเจยังไม่ได้จางหายไปไหน
คุณผู้ชมครับเขามีพิธีกรรมหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลกินเจกับพิธีกรรมลุยไฟที่จังหวัดพังงา

พิธีกรรมนี้บอกเลยนะว่า
เห็นปั๊บดูปุ๊บคนในพื้นที่เขาร้องเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้โหหมายถึงตื่นเต้นเล้าใจ
ไม่เกี่ยวแต่ชื่อเขาไง ชื่อพิธีก้อยโหย
ผมอาจจะออกเสียงไม่จีนเท่าไหร่นะแต่อารมณ์การออกเสียงจะประมาณอย่างนี้
หรือถ้าเรียกให้ชัดแบบเป็นภาษาไทย ก็คือ
คือพิธีกรรมลุยไฟสะดอกเคราะห์ อ่า
คุณผู้ชมดูเอาแล้วกันเขาจะใช้ไม้จวงนะฮะ
มาสุมไฟวางเรียงยาวกันไว้แบบนี้ความยาวของไฟนั้น อย่างนี้เลยนะ โอ้
เมตรโอ้โหสามเมตรคุณผู้ชมเอ้ย
เหล่าบรรดาม้าทรงเนี่ยนะฮะเขาก็จะวิ่งผ่าน
ผ่านเพื่อเป็นการสะดอกเคราะห์เหมือนกับเป็นการชำระล้างบาป
แล้วก็ให้ไฟมันเผาผลาญสิ่งอัปมงคลออกไป
แล้วคุณอยู่ได้ไหม ถ้าเป็นผมน้องใบตองคุณถามได้ถูกต้องแล้ว
ถ้าเป็นผมเดินลุยไฟแล้วก็อันนี้ผมบอกเลยนะ ว่า
ก้าวแรกไม่เป็นไร เหลือแต่ต่อต่อก้าวต่อไป
โก คุณ ไม่เป็นจุนเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ เกรียมเลยทีเดียวไม่เร็วมาก
คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าในงานนี้อันเชิญองค์พระมากว่าสิบห้าองค์แล้วก็
ดาร่างทรงก็มากันเพียบเลยนะครับ
และประชาชนที่เป็นชาวเขากล้วยที่นั่นนะฮะ
เขามาร่วมงานกันเนืองแน่นกว่าห้าร้อยคนมากันเยอะจริงๆ
ก็เรื่องของเรื่องเป็นเรื่องของความเชื่อ
ใครที่มาร่วมงานนี้ไม่จำเป็นต้องไปวิ่งลุยไฟนะ
แต่เขาแค่เชื่อว่าถ้าเกิดได้มาร่วมพิธีกรรมนี้
จะมีแต่สิ่งดีเกิดขึ้นกับตัวเอง
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องราวของความเชื่อ
เด็กน้องหนูดูแล้วอย่าไปทำตามนะครับ